มาถึงเรื่องราวคนที่มีไอเดียกันบ้างดีกว่านะครับ
ช่างปะยางในจังหวัดขอนแก่นคนหนึ่งนะฮะ
เขาผุดไอเดียขึ้นมาเห็นยางรถยนต์เก่า

ดังนั้นจึงมีไอเดียดังที่จะบันเจิดต่อไปนี้นะครับ

นี่ฮะพี่ช่างของเรานะครับ
คือพี่นิวัฒน์จันทัศดวงอายุ สามสิบห้า ปี
เจ้าของร้านปะยางชูการชั่งที่จังหวัดขอนแก่น
กับภรรยาและก็ญาติกำลังตั้งอกตั้งใจ
หุ่นโมเดลจำลองที่ทำจากยางรถยนต์นะครับ
โดยนายนิวัฒน์เจ้าของร้านเล่าว่าเปิดร้านรับปะยางรถยนต์
มีทั้งรถหกล้อรถสิบล้อรถพ่วง

ให้บริการลูกค้าที่เปลี่ยนยางรถยนต์แล้ว

ไม่หรอก เออ ไม่รู้เอาไปทำอะไร ไม่ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร

ก็เจ้าของร้านจึงเกิดแนวคิดประดิษฐ์
ให้เป็นรูปสัตว์ต่างไว้โชว์หน้าร้าน
ประกอบกับเคยมีความรู้ที่ได้มาจากนายทองแดงอุ่นจิต

ครั้งแรกทำเป็นรูปม้าทำเป็นรูปกวาง

ขอซื้อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีนะครับ
ลองทำเป็นช้างก้านกล้วยทำเป็นมังกร

ขายได้ในราคาตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท

ตาเหมือนไดโนเสาร์ เออนะครับซึ่งทุกครั้งที่ทำเสร็จเรียบร้อย

โรงเรียนเอาไปตั้งให้เด็กนักเรียนดู
ให้เด็กได้ตื่น เต้นกัน ใช่นะครับแล้วก็ ที่รีสอร์ทเอาไปตั้งโชว์ มีแนวโน้มมีแนวโน้ม ค่ะ ค่ะ
อกจากนี้ยังรับทำตามความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับ
ตอนนี้มีลูกค้าสั่งให้ทำเป็นรูปลิงรับปีวอกกันเยอะเลย

อันนี้ต้องมีไอเดียดีมากนะต้องตัดต้องแต่งอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้บอกว่าอยู่ในขั้นตอนออกแบบให้ขึ้นไปนั่งขี่ลิงได้ด้วยนะ
แต่ละตัวจะใช้เวลาเฉลี่ยสองวันในการทำ
และแต่ละวันทำได้ สามถึงสี่ ตัวนะครับ

โดยใช้เวลาว่างเว้นจากงานบริการซ่อมในร้านมาประดิษฐ์แบบนี้นะครับ
สำหรับรูปเหมือนที่ทำจากยางรถยนต์ทุกชิ้น

เพราะแต่ละชิ้นประกอบจากวัสดุที่มั่นคงแข็งแรง
มุมหรือเหลี่ยมคมก็ทำการลบออกซะ

แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า สามร้อย กิโลกรัมด้วยครับ